เยอะ อ้าวครบรอบแล้ว
วันนี้ค่ะข่าวใส่ไข่ครบ

เราอยู่กับท่านผู้ชม สาม ปีเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์มา สาม ปีแล้วนะฮะ
วันนี้วันเกิดพอดีเลยเหรอ ครั้งแรกที่เราทำใช่ วันนี้เลย

น้องอยากจะเอาภาพเก่ามาประมวล
ซึ่งเล็งเห็นแล้วว่าถ้าเอามาโดนด่าแน่นอน
เพราะพี่หนุ่มคือฉุมากตอนนั้น

อ้วนขึ้นขอบคุณค่ะคุณ

ครบรอบ สาม ปีแบบนี้เนี่ยนะคะ เราก็อยากจะมอบเสื้อเนี่ยให้กับแฟนรายการข่าวใส่ไข่ของเราค่ะ
โดยการที่คุณผู้ชมสามารถที่จะส่งไลน์มาอวยพรพวกเรานะคะ
เราจะแจกไปเลยเรียกว่าเสื้อเรามีมาแบบเพียบ

เอ็มได้ไงถ้าเป็นไซส์ใหญ่ต้องได้บอก

ริงแมวได้ เฮ้ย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

แต่งหน้าแพ้กุ้งแพ้กุ้งแพ้ปูแพ้
หอย กุ้ง ลงไปนั่ง เอา เข้าเรื่องเข้าเรื่อง เดี๋ยวก่อนค่ะ
เป่าเทียนกันค่ะ อ้าวแล้วไหนเป่าอะไรแล้วจุดไม่จุด เขาไม่ให้จุดว่ามันจะระเบิด

อะไร น้องแองจี้จะจุดก็ได้แต่สิบล้าน อย่าพูดเรื่องเงินพี่หนุ่ม อุ้ยนั่งเถอะงั้นไม่ต้องเป่า
ขี้ประติ๋วมากเรื่องเงินเนี่ย ไม่เงินสำคัญสำหรับชีวิตพี่มาก
งั้นก็ฝากด้วยนะคะ

ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

คือคนที่จะมีสิทธิ์เนี่ย
ส่งอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะส่งส่งเข้ามา ใช่
แต่ว่าลงท้ายไว้ให้หน่อยว่าสดใหม่ให้เยอะ
จะได้รู้ว่าเพื่อชิงเสื้อ

คุณรถเมย์น่ารักจังเลยสดใหม่ให้เยอะ
พี่เหมียวดำจังเลยสดใหม่ให้เยอะ
อะไรอย่างนี้ก็ได้ ติดต่อกลับด้วยเดี๋ยวติดต่อไม่ถูก อ๋อใช่
แล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ลงไปด้วยนะคะคุณผู้ชม
บอกมาในไลน์ เลยเหรอเพราะว่ามันมีอยู่แล้วไง

ต้องบอกเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปนะคะ
ขออะไรขออะไร โอเค อย่างนี้อย่างนี้ได้เอากฎหมายอย่างนี้ถือว่าผ่าน ถูกต้อง
นะครับแจกไม่จำนวนจำกัดนะ
จำนวนจำกัดเอาที่เราถูกใจ ที่เราถูกใจนะ
บอกข่าวความปลื้มใจแล้วก็เรารู้สึกว่า

ซึ่งเขาเข้าไปช่วยน้องสิบสามคน
คือทั้งโค้ชแล้วก็ทั้งทีมหมูป่า
ก็พอระหว่างที่ช่วยเนี่ยก็คุณพ่อเสียชีวิต
หลังจากตรวจสุขภาพแล้วก็ได้ทราบข่าว
ก็เตรียมตัวกลับบ้านแต่ว่ากลับไปทันทีนั้นไม่ได้
เพราะว่าตามกฎการดำน้ำนั้นห้ามขึ้นเครื่องบิน

เพื่อป้องกันการเกิดอาการมีฟองก๊าซในเลือด

ในวันนี้เนี่ยนะคะเมื่อเวลาหกโมงเนี่ยนะคะ
นายวิสูจน์คำยอดผู้อำนวยการท่าอากาศยาน

โดยท่านได้เดินทางกับ
ด้วยเครื่องบินพิเศษของกองทัพอากาศออสเตรเลีย

กับนายกของของออสเตรเลียก็ชื่นชมคือ
ในประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็ชื่นชม

ให้กับสองดำน้ำอังกฤษที่ไปเจอหมูป่า

ชาวอังกฤษได้ประกาศผ่านทาง Twitter ส่วนตัวว่า
พร้อมที่จะเสนอให้มีการมอบเครื่องราช

ซึ่งมีเกียรติศักดิ์สูงสุดในลำดับสอง

เพื่อยกย่องความกล้าหารของทั้งสองท่าน

ที่บอกว่ามีกี่คน สิบสาม คนเบเลียนเบเลียนแล้วอยู่กันมา
ในการดำน้ำในถ้ำมาหลายสิบปี เราเองคนไทยหลายคนรวมทั้งฉันด้วยเพิ่งทราบว่ามีการดำน้ำในถ้ำ
ก็งานนี้แล้วก็ได้ทราบว่ามีคนที่เก่งกาดมากมาย
และเขาก็ทิ้งงานทิ้งงานทุกอย่างเพื่อมาช่วย
เคยมีส่วนร่วมกู้ภัยในใต้น้ำมาแล้วหลายประเทศ
แล้วก็มีส่วนช่วยเหลือในภารกิจช่วยเหลือทหารอังกฤษหกนาย

เขาช่วยทั้งคนที่รอดชีวิตแล้วก็ไปงมศพ

นี่เป็นทีมนี่คือทั้งทีมนี่คืออังกฤษนะคะ

ตอนนี้คุณหนุ่มปักทงทุกของทุกประเทศ
ที่มาช่วยเราที่อยู่ที่หน้าถ้ำ
ประเทศอังกฤษมาเยอะสุดเลย แล้วก็น้องลาวไม่ใช่เรียกไม่เรียกน้องเพื่อนบ้านของเราคือลาวเนี่ยมาก่อนเลย

ตอนที่ซึนามิที่ญี่ปุ่นแล้วเพื่อนเราไปเที่ยวหลังจากนั้น
เป็นเรียวกังที่เป็นที่พักเล็กมาขอบคุณคนไทย
คนเมืองไทยส่งเครื่องปั่นไฟฟ้าไป

เหมือนเราก็ขอบคุณเนาะ
โอเคก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสิบสามคนด้วย
แล้วก็สำหรับทีมงานทุกคนทุกภาคส่วนที่ช่วยเหลือน้องออกมาด้วย
นี่กำลังพักฟื้นเพื่อสุขภาพให้แข็งแรงที่สุด
แต่เร็วนี้ก็ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งในเรื่องของสภาพจิตใจ
นี่แหละค่ะเขาจะต้องรับรู้อีกหลายเรื่องเลย
ถูกต้องนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องนะฮะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็อย่างที่มีการพูดกันไปเนอะ
ว่าบางครั้งอย่างเช่นคนชิรี

นะเขาก็ได้มีการออกมาเตือนนะว่า
บอกน้องฝากเตือนด้วยว่าต้องอยู่ให้ได้
เพราะว่าในช่วงนี้คุณจะโดนคุณจะโดนเชิดชูอย่างเต็มที่

เหมือนเช่นตัวเขาเองเขาก็เคยถึงขั้นที่ว่า
ไปพบประธานาธิบดีชิลีแบบไปฮอลลีวูด
เชิญตัวไปในทุกที่สร้างภาพยนตร์ให้เขา

ภายในไม่แป๊บเดียว แป๊บเดียวมันปุ๊บ ค่ะ
ไม่ได้ค่อยซาเหมือนกับคนก็เปลี่ยน

แล้วตรงนั้นแหละเขาจะปรับสภาพไม่ทัน
อืมเพราะตอนนี้ เหมือนตอนนี้ที่น้องเครื่องสำอางอาจจะปรับสภาพไม่ทัน

เราหมายถึงว่าทางสังคมของเรา

อย่าให้มันเกิดขึ้นเพราะเด็กคือผู้ประสบภัยแล้วเขาเด็ก เด็กเนี่ยเด็กมากเลยนะ ยังไม่มีใครที่พ้น ยี่สิบ เลยนะ ยกเว้นโค้ชซึ่ง คนที่จะดูแลเขาได้ดีที่สุดก็คือ
ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกับเขาที่จะช่วยกัน โอบอุ้มตรงนี้นะฮะอ้าวโอเคไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของลูกสาวแมนชั่นแห่งหนึ่งยกพวกรุมตบแม่ค้าลั่นตลาดบางบัวทอง บอกด้วยนะประกาศเลยรู้ไหมกูเนี่ยลูกใคร อ่ายัง มี ยังมียังมีนะคืออย่าง นี้ อืม ว่า ยังมีประโยคนี้ เหลืออยู่ในสังคม นะ ว้าย นี่คือสภาพแม่ค้าเหรอคะคุณ อะไรเนี่ยเรื่องนี้นะฮะ
ตลาดบางบัวทอง เรื่องนี้มีอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะชื่อเล่นก็ชื่อคุณต้น นะ ค่ะ
คุณต้นเนี่ยเป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวมูล แล้วก็ขายเอ่อเรียกว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วง อืม
มีรถเข็นอยู่ในตลาดแห่งนี้วันดีคืนดีเขาเห็นว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยนะครับ
มันมีเรื่องของแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาขายของอยู่ที่นี่เยอะแยะมากมาย
คุณต้นเนี่ยก็เลยได้มีการไปแจ้งไปร้องศูนย์ดำรงธรรมนะฮะไปบอกว่าเนี่ย
ตอนนี้มันมีแรงงานต่างด้าวซึ่งผิดกฎหมายมาอยู่ที่นี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห
ทำยังไงดีศูนย์นรงธรรมวันที่มาเมื่อวานนี้ตอนเช้าก็ลงพื้นที่
ลงตลาดนะฮะไปจับเลยนะฮะพวกแรงงานต่างด้าวต่าง
พอไปจับเสร็จปุ๊บนะครับปรากฏว่า คนงานเหล่านี้เป็นลูกน้องของ แม่ค้าขายหมู
อยู่ในตลาดแห่งนี้แม่ค้าขายหมูเนี่ยก็มีพ่อเนี่ยนะฮะ
เป็นเจ้าของแมนชั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น
หลังจากนั้นแม่ค้าขายหมูคนนี้นะฮะก็พาลูกน้องผู้หญิงสองคน
ผู้ชายเออผู้ชายสองคนผู้หญิงเจ็ดแปดคนไปถึงเสร็จปุ๊บก็
ทางคุณต้นเนี่ยที่ขายข้าวเหนียวเนี่ยเขาอยู่กับ เขาอยู่กับผัวเขา ลุมไหมคะคนเดียวเนี่ย
ปรากฏว่าพอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้ชายสองคนล็อกแฟนของแม่ค้าขายข้าวเหนียว อ่าล็อกไว้เลยนะล็อกเสร็จล็อกคอล็อกแขนไม่ให้สู้อย่างเงี้ยเสร็จ พี่ผู้ชาย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอีกคนนึงก็จับผู้หญิงคนนี้จับคุณต้นเนี่ยนะฮะ
มือไขว้หลังจับกดหลัวลงไปแล้วก็ซ้อมต่อยเตะกระทืบ
โดยที่สามีเขาเองไม่สามารถจะมาช่วยได้

ไปแจ้งไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรม ว่ามี

นี่แหละมึงทำอย่างนี้ใช่ไหมมึงต้องโดนอย่างนี้

นี่ อย่างนี้ด้วย

กับทั้งสองท่านเลย ทั้งกับ เป็นยังไงบ้าง

เขาเลย อ๋อทั้งสองท่านไม่ใช่เจ้าของใช่ไหม
ยังโดนจับแล้วตอนนี้เขาไปคือรู้
เขาก็บอกว่าเขางงมากว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น

ที่มันมาทำงานอยู่ในตลาดบางมุงทอง
มันเยอะจริงสิ่งที่เขาไปร้องเนี่ย

แล้วแสดงว่าคนที่มาซ้อมเขาคือคนที่เอาชาวต่างด้าวเข้ามาทำงาน

เกรงกลัวว่าตัวเองได้ทำการทำร้ายคนอื่น

เวลามีชาวต่างชาติเพื่อนบ้านเราเข้ามาทำงาน

พอถูกจับไปเสร็จปุ๊บทางเจ้านายก็ต้องไปเสีย
แต่สิ่งที่มันน่ากังวลใจมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ
ปกติแล้วถ้าพี่เหมียวไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรม

ที่ตลาดแห่งนี้เขาเอาพวกแรงงานต่างด้าวมานะ
นู่นนี่นั่นศูนย์ดำรงธรรมต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ

นี่คือสิ่งที่น่าสงสัยว่าเขารู้ได้ยังไง
ว่าคุณต้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้แม่ ค้าขายข้าวเหนียว เนี่ย เป็นคน พูด

เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับชีวิตเขาเลยตอนนี้
ดังนั้นไม่ว่าใครที่แบบหวังดีหรือว่าอยากจะพูดอะไรไปก็กลัวกันหมดแล้วไม่กล้าที่จะทำแล้ว
เขาถึงได้บอกว่าต่อไปนี้ถ้าประชาชนจะไปร้องจะไปแจ้งอะไรจะทำยังไง
ถ้าเกิดไปแจ้งเสร็จไปร้องความที่ไม่ถูกต้องเสร็จปุ๊บอยู่ดีฝ่ายตรงข้าม

เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็เรื่องเกิดขึ้นที่บางบัวทองแล้วกำลังเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ในวันนี้นะ
ของพี่หนุ่มของรถเมย์ก็เหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้อีโน่อีเหน่เหมือนกันค่ะ
เรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะก็เป็นเรื่องของเด็กปั๊มที่ทำงานปั๊มน้ำมันท่านหนึ่งเนี่ย
อยู่ดีก็โดนชายสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนที่อยู่ซ้อนท้ายด้านหลังกระโดดลงมาจากมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บลุมเข้าไปเตะก้านคอเลยค่ะ
แล้วก็ไปรุม กระทืบ ซ้ำไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยเขาบอกว่าเด็กปั๊มคนนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาเองเขา ก็ยัง งง ไม่รู้เรื่อง เมาป่ะดูเซเซ
เขาบอกเขาไม่เนี่ยดูดิอยู่ดีก็ลงไปแล้วก็เขายืนอยู่เฉย นี่แน่
ต่อยล้มล้มเสร็จเตะซ้ำอีก แล้วเพื่อนข้างๆก็ไม่รู้จะทำอะไรคืองง ตัว นี่แน่ นี่แน่
ตัวคนที่เป็นเด็กปั๊มที่ล้มลงไปเนี่ยนะคะเขาก็ยังงงไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปมีเรื่องอะไรกับใครเพราะเขาเพิ่งมาทำงานที่นี่เนี่ยได้ไม่ถึงปีเลยแล้วยังไม่หยุดอีกดูสิคนอื่นก็มาช่วยกัน อ้าว
ทำอย่างนี้เขาทำไมเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องแต่อันนี้ด้วยความที่มีกล้องวงจรปิด ดังนั้นเราเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเพราะว่าตัวตัวเด็กปั๊มคนนี้เองเขาก็บอกเลยค่ะว่าเขาไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้ เขาเพิ่งมาทำงานที่นี่ไม่ถึงปีแล้วเขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร อา เออ

มีแต่คือเขามาแวบแรกแป๊บนึงแต่คนด้านหลังที่ซ้อนท้ายกระโดดลงมา

เมื่อกี้ในก็ตอนที่ยังอยู่ในเฟรมก็ ยังเห็นยังเห็นอยู่
ยังเห็นอยู่ตอนนี้ก็ต้องรออยู่ว่าจะสามารถที่จะ
หาตัวคนร้ายถึงต้นสายปลายเหตุของการลงไม้ลงมือในครั้งนี้ได้หรือเปล่าด้วย

เขาบอกเขาไม่รู้จริงดูสิเดี๋ยวนี้คนเรานิด
สูงซะด้วย แบบนี้ต้องเจอแม่ค้าขายหมูลูกเจ้าของ

ไม่แต่ผมงงว่าทำไมไอ้คนอยู่รอบข้างตั้งสามสี่คนไม่ช่วย

เอาอยู่ดีกระโดดลงมาแล้วก็แบบต่อยกันเฉยเลย

จารณ์กันว่าอาจจะเป็นเหตุหนึ่งคือเขารู้จักกันมาก่อน
แล้วเคยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคนก็ตีความกันไป โดนไปหนักอยู่อันเนี้ย โดนไปหลายทรีนขนาด ไม่น่าโดนขนาดนั้นเลย
เข้าไปคอก่อนแล้วกระทืบซะแบบแมนจริง

เขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยเลขดังเยอะมาก
ถ้ำหลวงเนี่ยแล้วก็สิบสามชีวิตหมูป่า

ขายเกลี้ยงเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

คนที่เตะเด็กปั๊มเมื่อกี้เนี่ยต้องเรียกไอ้จอเตะซาเล้งมา

ต้องเรียกว่าคุณกลัวกลัวไปเจอเขากลางทาง นี่ไง โดนติ

เอามาเรื่องนี้ก่อนนะฮะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์
ตัวเลขในการเริ่มทำงานโอ้โหแต่ไม่อยากใช้คำว่าหวยเลย
ลอตเตอรี่เหรอคะ เป็นเลขเด็ดเลขเด็ดนะฮะ
รวมตัวเลขทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงเห็นไหมผมมี
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวดูต้องเปลี่ยนคำว่าหวยเป็นเลขเด็ดเหมือนกัน นี่ไงหลังเสร็จสิ้น
ภารกิจนะฮะพาทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงสิบสามคนเนี่ยนะฮะ
ซึ่งกินเวลาไปทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดวันท่ามกลางความยินดี
แล้วก็โล่งอกโล่งใจของคนไทยทั้งประเทศรวมถึงนานาชาติ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างเก็บแล้วก็ลำเลียงอุปกรณ์ต่าง
พร้อมกำลังพลที่กำลังจะกลับนะครับ อีกด้านหนึ่ง จำไม่ไหว
ในสังคมของคนโซเชียลก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ย
ต่างเริ่มวิเคราะห์แยกแยะจับรวมนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หนูขออนุญาตแป๊บนึงได้ป่ะก่อนที่พี่จะพูดต่อ
บรรดาทีมงานของเราแม้กระทั่งช่างทำผม
ต้องวิ่งมาถ่ายรูปเลขทั้งหมดที่ขึ้นจอเราอยู่นะตอนนี้

คือคือตอนนี้นะฮะก็คือเรียกว่านักเสี่ยงโชคเขาวิเคราะห์กันเลย
นะฮะเขาบอกว่าเกี่ยวกับตัวเลขชุดนะฮะ
ของภารกิจเด็กติดถ้ำสิบสามชีวิตเนี่ยนะฮะ

ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานเพิ่มเติมนะฮะ
บอกว่าจากการสำรวจแล้วเนี่ยณวันนี้เลยนะ
แผงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
พบว่าไม่มีลอตเตอรี่ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวขายอยู่เลย

ที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็อ้างว่า
การออกรางวัลงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะมาถึง

ตัวเลขเกี่ยวกับเด็กติดถ้ำเนี่ยเคยออกรางวัลมาแล้ว
ทำให้งวดที่สิบหกนี้ ขายดีมาก

อะขอนี่นะฮะอยู่บนนี้เลยนะ
ภารกิจช่วย สิบสาม หมูป่าสำเร็จแล้ว สิบเจ็ด วัน

อันนี้ที่ไทยรัฐเขานับไว้ตั้งแต่วันแรกเลยท่านผู้ชม

ไม่ทันแล้วอะ เสพข่าวมี texture อะไรใหญ่เบอร์เรอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี้น่ารักเชียว อะ ขออีกทีขออีกที ขออีกทีขออีกทีขออีกที คนนี้ให้ไหมคะเดี๋ยว ให้ให้ให้ให้ให้ไป

น่ารักมากเลยเขาเขียนแต่งมาเป็นกรอนน่ารัก เดี๋ยวก็ถอยกลับมาเดี๋ยวก็ถอยกลับ
มา อะไร แล้วอะไรอีกคุณหนุ่ม เก้าสิบเก้าเนี่ย ศูนย์สี่สองเก้าศูนย์ห้าวินาที เจ็ดเจ็ดคืออะไรเลขผู้ว่า ข้างบนนั้นเห็นไหมฮะ
คือเด็กทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับ

วันบวกเดือนนำเด็กออกมานะฮะหนึ่งสองหนึ่งโค้ชบวกเด็ก
คืออะไรอ๋อสิบสองกับหนึ่งไงสิบสองกับหนึ่งไงก็เป็น
โค้ชกับเด็กนะฮะสองศูนย์เก้านะฮะเจอวันที่สองติดมา
อยู่เก้าวันแล้วไม่เป็นสองเก้าไม่ได้เหรอคะ ก็เป็นสองศูนย์เก้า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

เป็นแผ่น ไม่ซื้อแล้ว เพราะอะไรคะ?

เป็นแบบไม่ใช่เลขท้ายสองตัวเหมือนฉันนะ

สองตัว เลขห้าเลขเลขอะไรนะรางวัลที่สี่ที่ห้าก็ไม่เคย

เพราะว่าเขาถูกลอตเตอรี่ถูกหวยคำชโนธเนี่ย

เต่าเต่าเต่างอย เต่างอยเต่างอยเต่างอยรอคอย ตั้งแต่เนี่ย

ยัง เขาเป็นคนที่มีอันนั้นเยอะนะพี่จินตลาเนี่ย
ท่านก็อาจจะบอกท่านเป็นเตางอยนะอะไรอย่างนี้

เอาวันนี้ดูเลขนี้ดีกว่า

ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมานะคะ
ก็ต้องบอกเลยว่าจังหวัดอุดรธานีก็มีนางวิพานีจันจำปา

เสพข่าวมีเทคเจอร์เสพข่าวไม่เวอร์แต่เบอร์เรอ

เดียวใจเดียวนะจากคุณรักเดียวใจเดียวนะฮะ

คนนี้เลยน่ารักมาก ทำไมเขาเอารูปมดดำมาขึ้น
ไม่ใช่ค่ะก็ช่วยกันแก้
คุณนี้คุณวิพานีจันจำปา
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นผู้โชคดีที่ถูกลอตเตอรี่สิบแปดงวดติดกัน

ก็เรียกว่ามีเงินซื้อฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงถอยกันเลย

ก็เดินทางมาทำพิธีบวงสวงถวายเครื่องไหว้
โดยให้น้องริต้าธิดานาคีหรือว่าริต้าสิทธิยโสธร
ซึ่งร้องเพลงคู่คลองนะคะเวอร์ชันของผู้หญิงในละครนาคีเนี่ย

นอกจากนี้ทางพ่อจ้ำก็เป็นผู้ประกอบพิธีได้ทำพิธีกว่า สามสิบ นาที

จากนั้นก็ให้น้องริต้ารำถวายปู่ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมา
เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากราบไหว้
โดยเฉพาะช่วงใกล้เลขจะออกแบบนี้เนี่ยนะคะ
และภายหลังเสร็จสิ้นการรำถวายก็มีบรรดาคอหวย
แห่ไปดูค่ะแห่ไปดูขันน้ำมนต์
ซึ่งทำในพิธีเนี่ยนะคะพร้อมกับนำมือถือมาถ่ายภาพกันใหญ่เลย
แล้วก็ถามหญิงสาวผู้มาทำพิธีบวงสวงว่าเห็นเลขอะไร
ซึ่งเลขที่ออกมานั้นก็เป็น
นักร้องด้วยใช่ไหม ท่ารำเหรอ ท่ารำ
ที่ว่าท่าออกกำลังกาย อันนี้คือลำจากจาก feel ตัวเองหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่เป็นเป็น

คือคิดมาเองใหม่ใช่ไหมฮะคือเป็นฟิลเองแล้วมาอยากจะลำอะไรกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ เอ้าผู้สนใจในที่นั้นเยอะมาก
นี่พี่หนุ่มเห็นเป็นเลขอะไรเนี่ยขันน้ำมนต์
ดูตรงไหน โอ้ใส่แนวเลยอะ เนี่ยขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์
มาถามกันใหญ่ละบอกเลยแล้วทุกคนถ่ายรูปหมด

ขอดูอีกทีดิ ขอไป

ในตรงนี้เอาเอาเมื่อกี้ตอนที่กำลังท็อปมุมท็อปบน

พญานาคเลยอะ มองไม่เห็นด้วยอะดูไม่เป็นเลยอะ

ไม่แต่น้องริต้าเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าเขาเดินทางมาจากอำเภอกุมภาวะปี
มารำถวายปู่ศรีสุโธที่คำชโนธเนี่ยนะคะ

ก็เขาร้องเพลงไงพี่คู่ครองเวอร์ชันผู้หญิง
คือเขามาทุกปีแล้วเรื่องเนี่ยมันก็มีเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับตัวเขา
คือเขาเห็นคางคกอยู่บนรถก็เลยเปิดประตูออกมา

แต่ปรากฏว่าคังคกเนี่ยได้เข้าไปในรถเลย
โดยทะเบียนรถสองตัวแล้วเขาเนี่ยเลขท้ายคือเก้า

ใช่ค่ะพี่คังคกขึ้นรถกันเลยทีเดียว
ไม่มันตรงกับเลขในขันน้ำมนต์ไง
เขาว่าอย่างนั้นนะคะแต่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

ในขันน้ำมนต์เนี่ยมีเก้าสามด้วย ของคุณ มีสามไหม

ไปดูนี่เลยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่า

ที่บ้านเขามีตุ๊กแก่สามหาง

นี่ไงมันงอกออกมา หางมันไปโดนทับแล้ว

เหมือนมาแย่งไปนี่ไงที่มันกระเด้งขึ้นมาครึ่งนึงนิดนึงแล้วก็

ตุ๊กแก่สามหางนี้นะคะเขาให้ตี
เลขที่ได้ก็มี๓เหมือนกัน

ถ้าวันที่สิบหกนี้เลขสามมาแรง

ใช่อ๋อใช่ ฝากให้พี่หนุ่มฝากอะไรให้พี่หนุ่ม

ชื่อคุณพี่บี

ใช่ไหมฮะก็เห็นมีการสัมภาษณ์ในรายการ

คุณชุ่มเนี่ยมาให้ผมกับคุณน้องมายูนะฮะ

ที่ส่งมาให้เนี่ยนะฮะ

พี่หนุ่มจะไปปล่อยต่อเท่าไหร่คะ ไม่สิเก็บ
ไว้ ต้องเก็บอยู่แล้ว เก็บไว้เก็บไว้
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งมาให้นะครับ

ไผ่วันพ้อยนั่งร้องไห้นะ

ตัดเพาะนั่งร้องไห้ เดี๋ยวก็กลับมาดีกัน
เขาบอกว่าเลิกกับคุณดิวจริงหรือเปล่า

ฉันไม่เคยเชื่อสีหน้าอันเวอร์วังของคุณเลย
ไม่พี่หนุ่มเขาแอคติ้งชนะเลิศ

ยังไม่มีมดดำมานั่งหลีกฉันก็
ช่วงหน้า สักครู่เดียวค่ะ ปล่อยสนับสนุนโดย Sparkle.

ฟันขาวขาวเย็นยาวนาน

เอาค่ะใช่อะไรกันคะ

เขาเรียกว่าคุณหมากกับคิมเบอร์รี่
อันนี้ก็เรียกว่าหวานแบบ

หลายคนเชียร์ว่าเมื่อไหร่สองคนนี้จะแต่งงานกันสักทีนึง

มากสำหรับคู่ของพระเอกสุดหล่อคุณหมากปรินกับคิมเบอร์รี่นะคะ
ที่ทั้งคู่ก็จับมือเรียกว่าดูแลกันมากว่าห้าปีแล้ว
ความหวานก็ยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ
รอลุ้นเรื่องราวดีว่าจะมีงานแต่งกันเมื่อไหร่นะคะ
ล่าสุดคุณหมากก็ชวนคิมเบอร์รี่ไปเที่ยวเชียงใหม่จ้า

แล้วก็ไปสูดอากาศดีดูธรรมชาติต้นไม้เขียว
ขับรถพาน้องคิมเที่ยวอย่างสุขสรรค์
ก็จะมีซีนภาพหวานออกมาให้เห็นกันนะคะ
ซึ่งคิมเบอร์รี่ก็อิงแอบซบไหล่พี่หมาก

หรือว่าจะเป็นคลิปหวานที่หลายคนแอบแซวว่านี่เป็นภาพพรีเวดดิ้งหรือเปล่าอะไรแบบนั้น

วิ่งเป็นสโลแล้วก็แบบว่ากระโดดกอดคอกัน

ส่วนคุณเป้ยปานวาดนี่นะคะไม่ใช่เรื่องหวาน

พลัดตกไม่ใช่กระโดดหรอกพลัดตกที่ห้างดังย่านลาดพร้าว
แล้วปรากฏกระจกแตกแล้วมาบาดคุณแม่

อาการคุณแม่ท่านปลอดภัยและอยู่ในช่วงพักฟื้น

แล้วก็คนที่รู้จักกระหน่ำโทรมาหาเธอมากมาย

เขาฝากขอโทษมาด้วยว่า

นะฮะระยะนี้เกิดท้องแข็งเป็นระยะคือเวลามันแล้ว

ดาน แข็งเป็นกระดานใช่ เขาเรียกคันมีความ มันจะรู้สึก

ทางคุณแม่ฝากขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจ

รวมถึงทุกกำลังใจที่ส่งผ่านทางเป้ย

เป็นอันว่ารู้กันว่าคุณเป้ยเขาไม่พร้อมที่ตอบทุกสายนะ

ตอนนี้คุณแม่ก็ปลอดภัยแล้วนะคะ โอเค ไป ครับผม

ไม่ไม่อยากรู้ไงว่าคุณไผ่เป็นคนออกมาบอกเลย ใช่

ก็หลังจากงานวันเกิดนี้แหละก็เป็นประเด็นกันขึ้นมาเลย
คุณไผ่วันพ้อยเขาออกมาประกาศว่าได้จบสัมพันธ์กับทางคุณดิวอริสลาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
รอบนี้เขาบอกว่าเลิกขาดแน่นอน
หลังรักเลิกกันมาหลายรอบแล้วนะครับ
จนกระทั่งชาวบ้านชาวช่องตั้งข้อสังเกตว่ามันเลิกกันจริงหรือเปล่า
เขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้ตามข่าวนะฮะ

ส่วนทางด้านสาวดิวก็ยังคงเงียบอยู่ไม่ได้ออกมาพูดถึงการเลิกราในครั้งนี้แต่อย่างใดนะครับ
ล่าสุดเลยก็ดูเหมือนว่าคุณไผ่เองเนี่ยก็จะยังคงเฮิตหนักกับความรักในครั้งนี้
หลังจากที่เจ้าตัวนั้นออกมาโพสต์ข้อความดราม่านะคุณผู้ชมครับบอกว่า
คำพูดมันได้เพราะใจมันเจ็บเพราะสิ่งที่มันเจ็บมันเก็บอยู่ในใจ
นี่คืออะไรอะนี่คือสเตตัสเหรอ?
หมายถึงว่าก็เป็นแบบอกหักเหมือนกันเสียใจเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีนี่นะฮะใครพูดอะไรตอนนี้มันเจ็บไปหมดหกปีเป็นเวลาที่นาน
แล้วมันต้องนานเท่าไหร่จนกว่าจะลืมบอบบางจังนะเรา
นี่ นี่แล้วคนมาแซวเพราะสะกดคำว่าเท่าไหร่เป็นเหมือนกับไหล

ซึ่งก็มีแฟนเนี่ยนะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเพียบเลยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าแล้วมันจะผ่านไปด้วยดี
นอกจากนี้นะฮะยังมีคุณชิปปี้ซีริน
ชิปปี้เข้าไปคอมเมนต์ที่เจ้าตัวเขียนคำว่าไหล่
เนี่ยนะฮะไหล่เนี่ย เออ เมื่อกี้ใช่ไหม

ท่าไหร่เนี่ยจริงต้องเป็นต้องเป็นรอเรือ
แต่ชิปปี้เนี่ยไปเขียนเป็นรอลิงอย่างนี้

คุณไผ่เขาเขียนว่านานเท่าไหร่กว่าจะ นะ
ซึ่งคุณไผ่เองเนี่ย ก็เข้ามาตอบนะฮะ

ซึ่งคำถามแต่ละคำก็เจ็บจี๊ดเหลือเกิน

บอกว่าแม่ตอนนี้อยู่ในสถานภาพโสดหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ยังไม่มีแฟนใหม่พร้อมรับฟังคำแนะนำ

ยังมีความรักอีกหลายรูปแบบ
ที่ไม่ใช่ในสถานะแฟนลองหาดูค่ะ

ต้องกลับมารักตัวเองโห

ไม่รู้สิเดี๋ยวก็บางทีก็ไม่ต้องไปแสดงความเศร้าอะไรมากมาย เดี๋ยว
ลาจะช่วยเองนะคุณไผ่นะฮะ ใช่ ค่ะ
รถเมย์มีประสบการณ์อย่างนี้ไหมเวลาที่แบบเลิกกับแฟนเสียใจนานไหม?

ใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ก็ต้องมีร้องไห้มีร้องห่ม
นี่มันเป็นธรรมดาของทุกคนหนูว่าเป็นธรรมดา

ล่อซื้อของมัน

รอแล้วเนี่ย

เราก็เป็นกำลังใจให้คุณไผ่นะ นะอยู่ใช้เวลาแป๊บนึง จริงแป๊บนึง
แต่ว่าที่แน่เขาอยากรู้คราวนี้

ไม่หรอกคือ ส่งจดหมายมาเลย

เพราะว่าจะบอกคุณไผ่ปากปาก

สมมุติว่าเดี๋ยวคุณไผ่เลิกตอนนี้

แล้วถ้าเกิดกลับมาดีกันคนนั้นเขาจะเห่าไง

อ๋อ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากพูดดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าถ้าเกิดยังรักกันอยู่เนี่ย

เดี๋ยวระยะเวลามันจะทำให้คุณผ่านไปเอง

ช่วงต่อไปค่ะคุณพศอานนท์เตรียมจะเอาผิดคนที่กูข่าวว่า
เขาจะทำหนังเรื่อง สิบสาม หมู่ สิบสอง หมูป่า
ทีมสิบสามหมูป่า นี่ก็โหนไปเรื่อยอะพจน์อา
ตรงเนี้ยไม่พูดสักคำ ไม่ได้พูดสักคำมดดำพูดอยู่คนเดียว เจอพี่ผัดไทยบอกไงป่ะหนุ่ม ไม่เพิ่งไปทำอะไรมาหรือเปล่าพูด

เดียว ผัดไทยก็พูดมาด้วยกันเลยผัดไทยกับพด เอา มดดำไม่อยู่อะ มดดำพูดคนผัดไทยหรือว่าพด แล้วพี่พศเขาไม่มีไม่มีข่าวให้ อ่าน
เดียวอะ แล้วมีนักข่าวอีกคนนึง ก็ไม่ก็ไม่ทันมดดำ นักข่าวก็
ต้องกลับไปรายงานช่อง
ตัวเองไง เอาไม่อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวกลับมา เพราะว่าอันนี้ไม่มี
มันก็ทุ่นแรงดีนะ ตลกอะ สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เพรใหม่จัดการสิ่งสก
ปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ ลาย

รุ่นนี้เป็น Hot Korean ใช่ นี่เป็นแห้ง

เผื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้มาม่าเขาจะมาอีก

เงินนี้โอเคไม่มี
เค้กช็อกโกแลต พจน์อานนท์
พจน์อานนท์เตรียมเอาผิดคนกุข่าว

ทำไมพี่พศเขาไม่คิดว่าเขาจะทำจริงใช่ไหม

พจน์อานนท์เนี่ยเตรียมฉวยโอกาสโหนกระแส

ไปบอกว่าพดโหนอีกแล้วพดโหนอีกแล้ว
จะเอาหนังเอาน้องเนี่ยมาทำเป็นหนัง

บอกว่าจะเอาผิดกับบุคคลที่ให้ข้อมูลบิดเบือน พูดว่าอะไร
บอกว่าจะสร้างหนังชีวิตเกี่ยวกับทีมหมูป่า

บอกเป็นร้อยรอบแล้วว่าไม่เคยคิดจะทำหนังถ้ำ

แต่ยังมีคนมโนนะฮะ
ออกมาโพสต์เพื่อให้คนเข้ามาต่อว่าเราเสียหายหาย

ขอรวบรวมข้อมูลไปให้ปอทสักหน่อย
บิดเบือนความจริงทำให้ผู้อื่นเสียหาย จัดการซะ หน่อยเอา แล้ว

เอฟ ซี คนใดเคยเห็นพี่พศมี เอฟ ซี ใช่ไหม

เอฟซีคนใด เคยเห็นข้อความหรือรูปภาพทั้งคน
โพสต์คนเม้นต์ช่วยส่งให้เราหน่อย
เราพอมีข้อมูลอยู่บ้างแล้วแต่อยากมีเพิ่ม

ภาพนี้ไม่ดูเหรอ ไม่เอา หน้าแบ๊วดิ ไม่เอา นี่เขาจะไปปอทวันจันทร์

ถึงไหนถึงกันปล่อยมานานเงียบมานานตอบสนองกันสักหน่อย
นักข่าวคนใดอยากไปทำข่าวจันทร์ที่ สิบหก นี้บ่ายโมงตรงที่ปอทแล้วเจอกันนะ

แต่พวกอื้อก็ตามเห่าตลอดรู้จัก
พดน้อยกูอ๋อจะพูดว่ากูเพราะมีสระอูลบไม่หมดลบไม่หมด

อันนี้ค่ะเรื่องใหญ่แล้วบอลกฤษณะขอจบสถานะแฟนกับอุ้ม

ใหม่ค่ะก็ใช้คำนี้กันอยู่

เออเลิกเป็นเจ้าสาวแล้วเป็นภรรยา เลย เป็นภรรยา เตรียมไปตัดชุดวิวาห์แล้ว จบดื้อๆอย่างนี้แหละนี่แหละมีอย่างนี้แหละ นี่ นี่ไงบอลกฤษณะกับอุ้มลักษณา ไม่ไม่ นี่นี่นี่ นี่ใครเหรอ ไหนบอล โอ้บอลผอมลงเยอะ นี่ไง เออ

นะเนี่ย เขาให้ฟังเขาให้ฟังที่เขาพูดไม่ใช่ให้พี่ไปดูแขนเขา
เขาบอกว่าเขาให้ดอกไม้เนี่ยเป็นครั้งสุดท้าย
ของการเป็นแฟนเพราะหลังจากนี้ต่อไปจะเป็นภรรยาแล้ว
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะฮะก็ตอนแรกก็ตกใจเห็นแขน

เนวดาวก็เลี้ยงลูกอยู่ แองจี้บอกให้อวยพรคุณผู้ชมว่า
เจอกันเศรษฐีใหม่วันจันทร์นะคะ
วันจันทร์ที่สิบห้าไม่ใช่เหรอ

จ้ะเจอกัน นะครับวันจันทร์เจอกันนะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ เค้กอร่อย เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ